ของหวานแต่ของหวานหน้าตามัน

จะไปของหวานจริงหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เม็ดสตอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สตอมันของหวานที่ไหนแล้วเคี้ยวไปโอ้โหกลิ่นอึบเลย นี่มันสตอคุณ ชนะดิฉันบอกของ หวาน ก็ของ หวานเด้อกินข้าวหนาหนาวแบบนี้กำลังแซ่บไม่หวานหรอก ไม่หวานมัน ขม เออถ้ามันเป็นสตอจริงๆนะมันขม
แต่ว่านี่มันเป็นอาลัวสตอ ขนมอาลัว พูดจริงนี่แหละคุณดู ค่ะเหมือนเป๊ะเลยนะ เหมือนส ตอจริงๆเลยเนาะ บนน้อง ใบตองเนาะเฮ้ยพูดเป็นเล่นไป ขึ้นโบ เยอะอะ ทิ้งไว้ นานๆแบบนี้ประมาณแปด ถ้าแม่ผมเห็นนี่จับไปผัดกับสตอ กุ้งกะปิเลยนะ

อาจจะเล่าให้ฟังอารัวสตอนี่นะเป็นไอเดียของคุณนงนพัฒน์สภานุชค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเธอเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนชำนาญงาน
ประจำโรงพยาบาลตรังนะแต่ว่ามาทำอาชีพเสริมคือทำขนมขายนี่แหละ
โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบสตอแต่บอกว่าเออออกมาดัดแปลงหน่อยไหม
ให้มันเป็นขนมหน้าตาเหมือนสตอแบบนี้ค่ะ
ก็ใช้แป้งที่ทำขนมอารัวเหมือนทุกอย่างเลย
เพียงแค่ใช้แม่พิมพ์เม็ดสตอแล้วก็ใช้สีเขียวนะคะ
มาออกแบบมาสร้างสรรค์ทำให้เหมือนกับเม็ดสตอจริง
เวลาอบอบขนมเนี่ยนะคะใช้เวลาประมาณสักสี่ชั่วโมง
สูตรเขาจะตากแดดใช่ไหมแต่สมัยนี้เขาก็เป็นเครื่องอบนี่แหละ
พออบแล้วสี่ชั่วโมงปุ๊บออกมาโอ้โหหน้าตาเหมือนเม็ดสตอจริง
แล้วก็รสชาติหอมหวานด้วยนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะถ้าใครอยากจะทานเนี่ยนะเขาก็มีให้เราสั่งนะ

หรือว่าจะสั่งไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้เหมือนกัน
แต่เหมือนสตอมากเลยอะ

จริงเอาไปผัดกะปิกุ้งได้ไหม?

ติดใจเมนูอะไรกะปิกุ้งสตอ

เอาเป็นว่าอย่างนี้คุณอยากจะลองไปทำดูใช่ไหม

คือราคาแบบนี้ค่ะน้ำหนักสองร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยบาท
ถ้าครึ่งกิโลเนี่ยสองร้อยสามสิบบาท
แต่ถ้าเกิดอยากทานเยอะสักกิโลนึงสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ติดต่อไปได้นะคะเรา ให้เฟซ บุ๊กแล้วกันนะคะ เป็นขนม สำหรับบางคน ที
ชื่อเพจว่าวุ้นไออุ่นวุ้นแฟนซีตรัง

ร้านนี้เขาส่งทั่วประเทศนะคุณ
ส่งมาแล้วถามว่าอุ๊ยแล้วมันจะยังอยู่ไทยได้เหรอ
เขามีอายุการรักษาเก็บไว้ได้ เจ็ดถึงสิบ วันในตู้เย็นนะ นะ อ่า
ต้องกินสดหน่อยเพราะว่าร้านนี้เขาไม่มีสารกันบูดนะคะ
แล้วเคยเก็บในเครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้บ้างไหมได้ไหม?

ดิฉันก็ไม่มีคำตอบให้กับคุณเพราะว่าแม่จะถามคำถามนี้
เอาเป็นว่าไปกินอารัวกันดีกว่า
ถ้ากินอารัวแล้วจะบอกว่าอารัว
สุดยอดลองสั่งกันได้นะจ๊ะ
ไปเอาของพี่โชเล่เข้ามาก็ตามมาเก็บลิขสิทธิ์นะ
ต้องจ่ายเยอะอยู่แล้วกลัวอะไรอะ